ไปดูกรณีแชร์สนั่นนะครับ
ก็คือ เป็น หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยยืนเท้าสะเอวที่ นครปฐม
คือเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากมีรถกระบะคันหนึ่ง
เขาขับไปที่ตรงทางรถไฟเป็นจุดตัดนะฮะแถวงิ้วลาย
ก็ปรากฏว่ารถไฟคันนี้นะครับ ไปติดล้อหลังไปติดอยู่
บริเวณรางรถไฟไปไม่ได้
คนขับก็เลยลงมาแล้วพยายามจะเข็นรถกัน
เราจะมีคลิปไหม เรามีคลิปไหม ไม่มี มีไหมมีคลิปไหมให้ภาพดูภาพนี้

เราจะเห็นเลยว่ารถไฟเนี่ยพุ่งชนรถกระบะเนี่ยนะกระเด็นประมาณสิบเมตรเลยนะฮะ

ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นมันก็จะมีคนเนี่ยนะครับมาช่วยกัน

พอเปิดกล้องเข้ามาดูมันไปเจอภาพนี้ฮะ
เดี๋ยวดู มีภาพมา
นี่ มันกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไว้
แต่งชุดแบบโบร่ำโบราณมายืนทำอะไรจ๊ะอยู่ตรงนี้
ยืนเท้าสะเอวนี่นะฮะ

ตอนที่มีเหตุรถไฟชนกันกับรถกระบะจุดตัดรถไปงิ้วลาย

อยู่ดีมีคนถ่ายติดรูปที่วงกลมเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตรงนั้นมันไม่มีใครที่แต่งชุดแบบนี้มานะฮะ
แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่เองบอกว่าได้ยินเสียงมาเห่า
แล้วก็เสียงผู้หญิงร้องโหยหวน เนี่ยครับ

มันก็มีสองมุมมุมหนึ่งก็บอกว่าโอ๊ย มัน เป็นชาวบ้านเท่านั้นแหละ
มายืนดูเหตุการณ์อีกมุมนึงก็บอก
ไม่ใช่นะไอ้นี่มันเป็นสิ่งที่มันลี้ลับแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำนานแถวนี้ก็คือ
เขาบอกเลยว่ามันมีเหตุรถถูกชน
แล้วก็มีการเสียชีวิตทั้งครอบครัวอยู่ในรถคันนั้น
หลังจากนั้นก็จะมีคนเสียชีวิตบ่อยบริเวณนั้น
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าอาวาสวัดสว่าง
วัดสว่างอารมณ์ก็ต้องไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ย
แล้วก็สร้างหุ่นปูนขึ้นมาอันหนึ่งก็คือตะทองงิ้วราย

แต่อันนี้ดูแล้ว เหมือนแต่งตัวเป็นคอสตูม
เนาะ เออคอสเพลย์หรือเปล่า เป็นแบบชุดประยุกต์หรือเปล่า
หรือเป็นชุดแบบเออเหมือนเป็นผ้าแล้วพาดไปหรือเปล่า

แสงส่องตรงนั้นพอดีเลยอะ

เหรออืม เดี๋ยวดูในทวิตเตอร์เขาบอกว่าไงแต่ทวิตเตอร์เร็ว

เออแต่ชุดมันก็ไม่น่าจะใช่คนแถวนั้น

มันก็เลยรู้สึกดู คนไม่เป็นอะไรเนาะ ชนแต่ก็ไม่เป็นอะไรด้วยนะ
หรือนอกจากไปโชว์อะไรมา

ก็อาจจะเป็นผู้ประสบอุบัติเหตุไง

อยู่ในนั้นแล้วก็เดินลงมาพอดี

แต่อาจจะไปแบบอีเวนต์ไปปาร์ตี้มาอย่างนี้

หรือจะเป็นเจ้าของรถที่แบบไปงานปาร์ตี้มาอย่างนี้เหรอ?
หรือแบบตอนถ่ายภาพกล้องมันอาจจะแบบ

มันชุดไทยเหรอมันแสงมันส่องหรือเปล่ามันก็เลย
แบบเป็นผ้าแบบนั้นหรือเปล่า อืม